คุณผู้ชมสำหรับข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ค่ะ

ชาวเน็ตโดยเฉพาะชาวภูเก็ตเขาแชร์กันเยอะเลย

เอ๊ะ ฉันจะข้ามถนนโดยที่เสี่ยงกับรถที่วิ่งบนถนน
หรือจะข้ามสะพานลอยโดยที่เสี่ยงชีวิต
ดูดิสภาพสะพานลอยเป็นแบบนี้

นั่นไงคุณคุณปกติสะพานลอยมันจะต้องมีไอ้ราวจับถูกไหม

เป็นจุดที่นักเรียนใช้ข้ามถนน

เนี่ยเป็นความเดือดร้อนของชาวภูเก็ตนะคะ
บอกนิดหนึ่งสะพานลอยที่เป็นสภาพแบบนี้
เพราะว่าวันเสาร์ที่ผ่านมา สิบสี่ ธันวาคม
รถบรรทุกประสบอุบัติเหตุไปพุ่งชน

สี่ สิบห้า สิบหก สองวันใช่ไหม

วัวหายล้อมคอกค่ะเอาป้ายมาปิดแบบนี้

นี่เพิ่งมาเนี่ยสะพานชำรุดห้ามขึ้นอันตราย

เป็นภาพนักเรียนเดินขึ้นสะพานลอย
ได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุ

ก็เลยทำให้บันไดแหว่งแบบนี้ค่ะ

อันนี้แหละค่ะ อ่า อ่าอ่าอ่าเอาไปละ ที่มาที่มา อุ้ย
ข้ามเลนด้วยเหรอคุณ ใช่
นี่เป็นความเดือดร้อนของชาวภูเก็ตนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมีการเรียกร้อง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการซ่อมแซม
ก่อนที่จะเกิดอันตรายกับประชาชน
คนใช้บริการสัญจรสะพานนี้เป็นประจำ
เราไปพูดคุยกับหนึ่งท่านชื่อว่านางสาว
เพ็ญพกามุ่งกิจอายุสามสิบสี่ปีเธอบอกว่า
ทั้งตัวเธอเองแล้วก็ทั้งแม่ของเธอ
พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเจ้าฟ้ากาเดนโฮมเกาะแก้ว
ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนมุสลิมวิทยา
โดยมีลูกหลานที่ก็มารับทรง
เป็นประจำทุกเช้าเย็นค่ะจำนวนหกคนด้วยกัน
ปกติเธอแล้วก็คุณแม่จะเป็นคนเดินมาส่งเด็ก
แล้วก็ใช้สะพานลอยแห่งนี้เป็นหลัก
ช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่กล้าแล้วค่ะ
ใครจะกล้าเธอบอกว่าเธอไม่ใช้นะ
สะพานลอยนี้เพราะเห็นว่ามันเสี่ยงอันตราย

เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยไปใช้วิธีการอื่นแทน

ปีนข้ามสะพานลอยขึ้นไปเองอย่างน่าหวาดเสียวอะค่ะ

อยากให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่เนี่ย
ช่วยได้ไหมซ่อมแซมได้ไหม

เนื่องจากว่าตรงนี้มีผลกระทบเป็นอย่างมากเลย
สะพานลอยหน้าโรงเรียนด้วยนะ ค่ะ
คนที่ว่าไม่มีรถอะค่ะมันจะลำบากหรือว่าเด็กที่ว่าเขาไม่มีพ่อแม่มาส่งอะค่ะอันนี้มันจะลำบากมากค่ะ สิ่งที่อยากขอเร่งด่วนเลยตอนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอะไรบ้าง คืออยากให้ดำเนินการให้เร็วที่สุดอะค่ะภายในวันสองวันนี้เลยอะค่ะใจจริงนะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็เลยมาประมาณสามวันแล้วอะค่ะถ้าเกิดว่าทางหน่วยงานนะคะเขาเขารับรู้ถึงปัญหาของชาวบ้านในตรงนี้อะค่ะเขาน่าจะต้องรีบเร่ง
นอกจากนี้นะคะคุณเพ็ญปากาซึ่งเป็นผู้ปกครองของเด็กที่โรงเรียนนี้บอกว่า
อยากจะขอความอนุเคราะห์คุณตำรวจหน่อย
มาช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ให้กับผู้ปกครองและก็เด็กนักเรียน
ระหว่างข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย
ช่วงเวลาก่อนเข้าเรียนแล้วก็หลังเลิกเรียนเนี่ย

แล้วสะพานลอยมันพังตอนนี้ก็ต้องมาใช้ข้างล่างไง

เพราะว่าถ้าข้ามเองมันก็ยังอันตรายเหมือนเดิมเนี่ยนะคะ
ต่อมาค่ะในสมหวังโลหะนุษย์แขวงทางหลวงภูเก็ต
พร้อมด้วยตำรวจจาราจรสพเมืองภูเก็ต
เดินทางมาตรวจสอบแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เอาอุปกรณ์มาปิดกั้น
แล้วก็ติดประกาศซ้ำออกไปอีกที
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นข้างหลังขาวแดงเนี่ยนะคะ
คำพูดที่เขาติดไว้คือห้ามใช้สะพานลอยแห่งนี้ชั่วคราว
ซ่อมแซมคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสามสัปดาห์ค่ะ
ส่วนตำรวจเองหลังจากที่ขอความอนุเคราะห์ไปนะคะ
ตำรวจเข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนแล้วนะคะ
ในการข้ามถนนช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น
แล้วก็เอาป้ายมาแจ้งเตือนให้ผู้ใช้รถแถวนั้น
ถ้าจะผ่านจุดนี้ชะลอความเร็วหน่อย
เพื่อความปลอดภัยของผู้ปกครองและนักเรียนที่จะข้ามถนนนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามสามสัปดาห์เนี่ย

ถ้าซ่อมเร็วกว่านั้นก็ดีเหมือนกันนะคะ